มาดูอีกหนึ่งคดีใหญ่นะคะ ที่หลายคนก็อาจจะตามกันอยู่สำหรับกรณีที่มีรถปอร์เช่คันหนึ่งค่ะ ครับ
ขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วเหมือนเสียหลัก
พุ่งชนกับจักรยานยนต์คันหนึ่งที่เป็นผู้หญิงสองคน
หนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อนมาด้วยกันชนเข้าไปเต็มแรงนะคะ
จนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิด ที่เราวงสีแดงให้คือคนนะคะ
ลอยกันไปกระเด็นคนละทิศคนละทางคนหนึ่งกระเด็นเข้าไปในร้าน
คนกระเด็นมาอยู่ข้างหน้าแบบเนี้ยค่ะ ร่างกายนี่ขาขาดอะ
ใช่ค่ะคนขี่เนี่ยนะคะท้องอยู่ด้วยสามเดือนแท้งเลยครับ
ขาขาดต้องตัดขาทิ้งแล้วก็แขนซ้ายเนี่ยก็ยับเยินเหมือนกัน
ตัดอยู่รอตัดอยู่อาการถือว่ายังเป็นตายเท่ากันสาหัสนะคะ
ครับอีกคนนึงเสียชีวิตคาที่เลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งของวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ราคานี่ก็หลายล้านเลยอะค่ะ ใช่ชนรถจักรยานยนต์ยับเยินเลยนะคะ นะสิบขึ้นอะนะ
ทำให้นางสาวมีนารัฐฉิมน้อยหรือว่าไตเติลวัยยี่สิบสองปี
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุส่วนคนขี่คือนางสาวกิติยาเที่ยงธรรม
คนนี้คือคนขี่ที่บอกว่าตั้งคันอยู่สามเดือนค่ะบาดเจ็บสาหัส
ตัดขาตัดแขนนะคะแล้วก็แท้งลูกด้วย
หลังเกิดเหตุค่ะญาติก็เข้าไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ที่สอนอนหนองค้างพลู
นางสาวนาธินีเลื่อนรุ่งวัยยี่สิบเก้าปีพี่สาวพร้อมกับญาติของนางสาวกิติยา
ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บสาหัสคนขี่รถเนี่ย ก็บอกว่าในคืนเกิดเหตุ
นางสาวกิติยาน้องสาวของเธอเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านพักในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อย
คือก็ยอมรับว่าน้องสาวเนี่ยขี่ย้อนสอนขึ้นไปบนทางเท้า
มุ่งหน้าไปถนนบรมราชชนนีเพื่อจะไปเข้าซอยลัดส่งเพื่อนก็คือนางสาวมีนารัตน์ในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อย
ทีนี้จังหวะที่ขี่ผ่านร้านรับซื้อของเก่าปากซอยพุทธมนตรสายสามซอยห้าเนี่ยนะคะ
ขับมาด้วยความเร็วสูงข้ามสะพานข้ามคลองย่อยเหินเสียหลักขึ้นทางเท้ามาชนรถของน้องเธออย่างแรง
หลังเกิดเหตุนะคะ มีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ได้ด้วย คุณผู้ชมดูคลิปนะเนี่ย
คนเสื้อขาวเนี่ยคือคนขับปอเช่เขาบอกว่าสภาพเนี่ยคลานออกมาจากรถในสภาพมึนเมาค่ะ
จอดดูเหตุการณ์อยู่ฝั่งตรงข้ามก่อนก่อนที่จะขับรถหลบหนีไปเลย
เพราะว่านอกจากที่น้องสาวของเธอเนี่ยแท้งลูกใช่ไหม
แล้วก็ขาซ้ายขาดแขนหัก ตับฉีก ม้ามฉีก สะโพกแตกเลือดออกในช่องท้อง
แขนซ้ายรอตัดอีกคนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็ขาซ้ายขาดแขนหักหัวแตกตายคาที่เนี่ย
แถมยังมีไปชนรถตู้เสียหายไปอีกหนึ่งคันชนซาเล้งเสียหายอีก
เห็นแบบนั้นรู้สึกว่าคงจะรับผิดชอบไม่ไหวขับรถหนีกันไปเลย ครับ
ทีนี้มีคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
คนขับรถปอเช่เนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนที่ร้านแห่งหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่ไกลเลยค่ะ
พอผับปิดปุ๊บก็เอารถสปอร์ตของตัวเองนี่แหละออกมาวิ่งโชว์
วิ่งโชว์ด้วยความเร็วสูงประมาณสามรอบเหมือนขี่แบบวนไปวนมาสามรอบโชว์รถ
ซึ่งช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงคอสะพานข้ามคลองตรงนี้เขาต้องให้ระมัดระวังเต็มที่อยู่แล้ว
เพราะถ้าใช้ความเร็วสูงเมื่อไหร่รถมันจะเหินค่ะแล้วมันก็เหินจริงๆเหินเข้ามาชนรถของน้องสาวเขานี่แหละ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าทางญาติได้ยินมาว่าภรรยาของคนขับปอเช่เนี่ยติดต่อมา
ติดต่อมาทางฝั่งของนางสาวมีนรัฐที่เป็นผู้เสียชีวิตติดต่อมาทางญาตินะคะ
บอกว่าจะจ่ายเงินให้เป็นค่าชดเชยค่าทำศพห้าหมื่นบาทแต่ว่าอย่าพูดเรื่องเมานะ
ถ้าพูดขึ้นมาจะไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว
ตัวเธอบอกว่าไม่พูดถึงน้องสาวเธอเลยด้วยซ้ำเพราะน้องสาวเธออาการก็เป็นตายเท่ากัน
ใช่แถมแท้งลูกอีกแล้วเธอก็มองว่าทำไมตีคุณค่าชีวิตคนเป็นเงินแค่ห้าหมื่นบาทแบบนี้
มองว่าไม่ถูกต้องก็เลยรู้สึกว่าอยากมาร้องเรียน
แถมคนที่เสียชีวิตเนี่ยมีลูกชายวัยสองขวบอยู่ด้วย ครับ
ส่วนความคืบหน้าในคดีนี้นะฮะพันตำรวจโทอดุลดอกพวงนะครับผู้กำกับการโรงพักหนองค้างพลูก็บอกว่า
มารับตำแหน่งได้เพียงสองวันนะฮะขอยืนยันว่าตำรวจทุกคนเนี่ยทำคดีอย่างตรงไปตรงมา

ตอนนี้สอบประคำพยานไปแล้วหกปากแล้วก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุซ้ำอีกหนึ่งรอบ
ที่บอกว่ากลัวจะวิ่งเต้นกันเพราะว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนมีฐานะ
อาจจะเอาเงินไปให้คนช่วยปิดขดงคดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
เบื้องต้นก็เลยแจ้งข้อหานายสมเกียจพักดีนอกไป
ซึ่งเป็นเสียเจ้าของเต็มรถเนี่ยขับรถหรูปอเช่สองข้อหาก็คือ
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
รวมทั้งข้อหาเมาแล้วขับเองต้องรอผลการตรวจเลือดที่โรงพยาบาลจะแจ้งกลับมาก่อนนะครับ
ส่วนผู้กำกับการโรงพักหนองค้างพลูก็ยอมรับด้วยนะคะว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโทรศัพท์มาหาโดยตรงเลยนะ
กำชับบอกว่าให้ทำสำนวนคดีนี้อย่างรอบคอบตรงไปตรงมาอย่าให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดจนเป็นที่คอรหาขึ้นอีก
ส่วนกรณีที่ญาติและสังคมคาใจว่าตำรวจบอกญาติว่าห้ามให้ข่าวว่าคู่กรณีเมาแล้วขับเนี่ยจริงหรือเปล่า
ตรวจสอบให้แล้วนะคะบอกว่าเป็นการสื่อสารกันผิดพลาดค่ะ
ส่วนตัวนายสมเกียจที่เป็นคนขับรถปอเช่เองเนี่ยที่ต้องคลานออกมาไม่ใช่อะไรบาดเจ็บเหมือนกัน
ขาหักทั้งสองข้างเลยนะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทยสาม
ตำรวจก็ไปสอบปากคำแล้วแต่ก็ยังให้การได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าบาดเจ็บอยู่
แล้วก็รู้มาว่าญาติของนายสมเกียจเนี่ยเดินทางไปที่โรงพยาบาลสิริราชเยี่ยมอาการคนเจ็บแล้ว
และแสดงความจำนงที่จะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วด้วยค่ะ